ช่วงเทศกาลปีใหม่นักท่องเที่ยวเข้าชมหินสามวาฬในเขตป่าสงวนป่าดงดิบกะลาป่าภูสิงห์และป่าดงสีชมพู
ท้องที่บ้านโนนไซทองหมู่ที่แปดตำบลโคกก่องอำเภอเมืองบึงกาฬเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนต่อวัน
ส่งผลปัญหาขยะตามมาล่าสุดนายสถาพรปัทุมหัวหน้าป่านันทนาการหินสามวานเร่งจัดการขยะในพื้นที่
โดยการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง จัดจุดทิ้งขยะให้ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่บริเวณสำนักงานไปจนถึงหินสามวาฬบนเขา
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่อาสาป่าไม้ช่วยกันรักษาความสะอาดนำขยะกลับลงมาทิ้งทุกวันป้องกันการตกค้างจากนั้นก็มีอาสาป่าไม้แล้วก็ลูกจ้างของกรมป่าไม้ช่วยกันสแกนเก็บขยะอีกครั้ง
โดยทางหน่วยยังจัดซื้อไม้คีบขยะให้กับพนักงานในการเก็บขยะเพื่อไม่ให้สัมผัสกับเศษขยะและเชื้อโรคโดยตรงก่อนจะนำใส่ถุงดำนำมา มามากำจัดโดยจะย้ำไม่ให้มีขยะตกค้างในแหล่งท่องเที่ยวโดยเด็ดขาด